ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการเรื่องนี้กันหน่อยครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่ามีคนเข้ามาร้องเรียนบอกว่าไปซื้อไข่นกกระทามานะฮะ
มันเป็นของปลอมหรือเปล่าเหมือนพลาสติกเลย
ไข่นกกระทาปลอมนะเอาพลาสติกมาทำปลอมเออมันมีด้วยเหรอ
ค่ะ มันจะคุ้มทุนสำหรับคนทำเหรอ
คนถามเยอะมากว่าการเอาพลาสติกมาทำแทนไข่เนี่ยมันมันจะถูกกว่าหรือ
หรือยังไงมันเผลอแพงกว่าหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่านี่ฮะมันแข็งมันไม่ใช่ไข่นกกระทาโดยทั่วไปอะ
มันไม่ได้นิ่มแบบอะไรอย่างนี้มันแข็งเลยอันนี้เห็นไหม

เราหาคำตอบให้แล้วเราหาคำตอบให้แล้วนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยคนที่ซื้อมาเขาบอกเขาเป็นแม่ครัวนะ
อำเภอเมืองสมุทรปราการซื้อไข่นกกระทามาเนี่ย
จะมาทำเมนูไข่ลูกเขย ปรากฏว่าทำเสร็จแล้วกินไม่ได้
เพราะว่ามันแข็งด้วยเหนียวด้วยกัดไม่เข้าเลย
มันแบบมีสีขาวใสคล้ายกับพลาสติกอะ
ก็เลยเอ๊ะไปเจอไข่นกกระทาปลอมหรือเปล่านะฮะ
ถึงขั้นนะเอาไฟแชคมาจุดเผาดูเลยนะ
นี่ฮะมันออกไม่ไหม้แล้วมีกลิ่นออกมาเหมือนแบบกลิ่นเหมือนพลาสติกเลยอะ อืม
เห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะเขาอยากจะรู้ว่ามันพลาสติกจริงเปล่า
มาปลอมมาหลอกขายได้ยังไงนี่ฮะ
เราคุยกับคุณพี่วราพรนะครับเป็นแม่ครัวที่ไปซื้อมานะฮะ
บอกว่าซื้อมาจากร้านขายของชำในตลาดนะ
ก็จะมาทำไข่ลูกเขยเนี่ยซื้อมาสี่ห่อมีสองห่อที่เป็นแบบนี้

ซื้อมาสี่ถุง

ไม่เคยเพิ่งเพิ่งซื้อมาก็เห็นว่าก็นึกว่ามันน่าจะอร่อยก็เลยซื้อมา
พอเราจะมาปรุงเป็นอาหารอะไรครับเนี่ยไข่นกกระทา
ว่าจะทำไข่ลูกเขยแต่มันไม่ใช่แล้ว
แกะออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นยังไง ก็แผน
แม่ครัวเขาแกะออกมาแต่เราซื้อมาเฉยยังไม่แกะไง
ต้องแม่ครัวเขาว่ามันเหมือนพลาสติกอะ

ไม่เคยก็เจอแต่เป็นที่เขาเป็นลูก สำเร็จเรียบร้อย
แต่ที่เขาซื้อมามันเป็นแพ็คถุงมาแล้ว
ไม่ได้เป็นแบบไข่นกกระทาต้มสดแล้วก็มาปลอกเปลือกทานอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ
ตัดอย่างนี้ได้ไหมเหมือนพลาสติกอะไรอย่างนี้เห็นไหมฮะ
เราก็ไปถามทางร้านต้นทางนะครับที่เขาซื้อกันมา
คุณยายศรีทองอายุเจ็ดสิบห้านะฮะเจ้าของร้าน
คุณยายบอกว่ายายก็รับไข่มาจากตลาดเขาอีกทีนึงเอามาขายต่อ
คือก็ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะคุณยายบอก
นี่ฮะ ยายรับไอ้ไข่นี่มาจากไหนครับ รับมากี่ถุงนะยาย ปากน้ำ อ๋อแค่สองถุงเอง วันบางทีก็สองถุงสามถุงโอ้เดี๋ยวยายจะไปว่ามันได้ เราเราเรารับมาขายประจำไหมร้านนี้ ประจำประจำไม่มีใครเอามาคืนนะ
นี่ฮะเราก็หาคำตอบให้แล้วนะครับ
แล้วทางสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการก็มาตรวจสอบด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับ
มาตรวจสอบแล้วฮะพบว่าไม่ใช่ไข่ปลอมนะครับท่านผู้ชมครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องของวิธีปรุงหรือเปล่า
ผู้ปรุงเนี่ยอาจจะเอาไข่ไปทอด
แล้วมันผ่านกระบวนการผลิตที่มันไม่ได้เป็นไข่สดมา

แล้วมันแข็งโปรตีนของมันเนี่ย

แล้วก็เลยเหมือนกับพลาสติก

คือถ้าเป็นพลาสติกมันมันจะหดตัวใช่ไหม

จะต้องผ่านกระบวนการทอดนะครับ

ก็คือโปรตีนในไข่ขาวของตัว

ไข่ที่ผ่านกระบวนการทอดแล้วนะครับ

พอทิ้งไว้สักพักมันก็จะเหนียว

เพื่อความมั่นใจเราถามเพิ่มไปเลย

อาจารย์ออสนะครับอาจารย์ออสบอกว่า

เป็นไข่จริงทานได้
สาเหตุที่มันแข็งเหมือนกับพลาสติก
เกิดจากภาวะสูญเสียโปรตีน
คือมันเหมือนกับโดนความเย็นจัด

มันไม่ใช่ไข่สดที่ต้มขายแล้วก็มาปลอกเปลือกทานอย่างนั้นไง การจับตัวโมเลกุลหลาย
ตัวจับก็เลยแข็ง ตัวไข่เนี่ยมันจะมีโปรตีนนะครับ

นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโปรตีนมันเสียสภาพ

ทีนี้โปรตีนเสียสภาพได้อย่างไรนะครับ

อุณหภูมิความร้อนนะครับ

เช่น ไปต้มให้มันสุกนะครับ

อุณหภูมิก็จะทำให้ เปลือก

มันก็เลยทำให้ เป็นโปรตีนที่